คุณผู้ชมค่ะมาดูกันต่อกับข่าวของนักแสดงคนนี้นะคะ

คุณผู้ชมก็มีข่าวลือกันมากมายเลยนะคะ
บอกว่าขาเตียงสั่นหรือเปล่า
เพราะอย่างที่เราได้นำเสนอไปเมื่อวานแล้วนะคะ
เพราะว่าใครติดตามในไอจงไอจีนะคะ
คู่ก็ไม่ค่อยมีลงกันแต่รูปเดี่ยวๆภรรยาไม่ได้ follow เขาเขาก็ไม่ได้ follow ภรรยาด้วย แถมทางฝั่งของพี่ออยนะคะก็ชอบโพสต์แคปชั่นแบบตัดพ้อความรักอยู่บ่อยครั้งค่ะคุณผู้ชมอย่างที่เห็นหน้าจอเนี่ยแหละค่ะโดยเฉพาะช่วงหลังๆมาเนี่ยนะคะ
ก็มีทั้งข้อความที่บอกว่ามีความสุขเท่าที่ทำได้
ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่จริงอะไรประมาณนี้
หลายคนก็สงสัยนะคะว่าเอ๊ะตกลงข่าวลือว่า
เตียงหักใช่มันจริงหรือเปล่าค่ะ
ล่าสุดเมื่อคืนนี้ค่ะพี่ออยก็ได้ออกมาโพสต์เองเลยค่ะว่า
จะได้ไม่ต้องมีคำถามในใจของใครหลายคนนะคะ
ข้อความค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะบอกว่า
ชีวิตผมก็คนปกติเลยมีสุขมีทุกข์มีอุปสรรคเหมือนทุกคน
ชีวิตคู่ก็เช่นเดียวกันไม่ใช่ในนิทานที่จะมีแต่ความสุข
มีเรื่องให้ปรับกันมีเรื่องที่ต้องเข้าใจกัน
คุยกันไม่รู้เรื่องบ้างความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงใจบ้าง
ก็แก้ไขกันไปตอนนี้เราถอยออกมามองปัญหาครับ
เวลาคงจะบอกเราเองว่าควรทำอะไรขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ
และอย่างที่บอกนะคุณผู้ชมว่าตอนนี้พี่ออยและภรรยาเนี่ย
ที่พี่ออยเขาเคยโพสต์เอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะเป็นคลิปของนี้ค่ะภรรยา
ชื่อว่าคุณเธอนะคะกำลังเล่นกับนกนะคะเมื่อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง
ส่วนภาพที่พร้อมหน้าพร้อมตากันเป็นครอบครัว
โพสต์ไว้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมพี่แจ๊ค
ใช่นะคะส่วนทางฝั่งของคุณเธอนะคะภรรยาของพี่ออยค่ะ
ก็โพสต์ภาพคู่พ่อลูกที่โพสต์ไว้ล่าสุด
ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ
เป็นการรีวิวมื้ออาหารเย็นของครอบครัวอย่างที่เห็นนี่แหละคุณผู้ชม
รวมไปถึงคลิปน่ารักของพี่ออยแล้วก็ลูกสาว
ซึ่งโพสต์ไว้วันที่ สิบสอง พฤษภาคมค่ะ
คือเอาเป็นว่าท้ายที่สุดแล้วก็ต้องรอฟังคำตอบนะคะ

แต่อย่างที่บอกไปเรื่องความรักเรื่องครอบครัว

ก็อย่างที่บอกไปตอนนี้คือถอยกันออกมา
ก็ขอให้กลับเข้ามาเข้าใจกันดีเหมือนเดิมนะคะ
เรื่องครอบครัวเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะเอาเป็นว่าพวกเราให้กำลังใจอยู่ห่างแล้วกันนะคะ